อุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นกับคนงานก่อสร้างชาวพม่าที่ชนบุรีนะฮะ
เข้าไประหว่างที่มีการก่อสร้างผนังปูนอยู่
เขาก็มีการตัดเหล็กแล้วก็ดีดเหล็กออก
หลังจากการก่อสร้างเสร็จแล้วเหล็กเนี่ยมันทะลุเข้าไปที่ป่า

คนงานร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน

ทางด้านของกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
ก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือ

ต้องเบอร์จริงคุณผู้ชมภาพน่ากลัวมาก

นายเอเป็นสัญชาติพม่าอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคนงานก่อสร้างทำผนังปูน

ถูกลวดเหล็กสลิงหนายี่สิบมิลลิเมตร

แล้วมันยาวขนาดนี้ทะลุกระพุงแก้ม

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะฮะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลเข้าไปถึง
ก็ต้องระดมช่วยกันนำอุปกรณ์ตัดทาง
คือสลิงเนี่ยมันแข็งแล้วมันก็ใหญ่

ตัดทอนลงมาแล้วแล้วค่อยดึงออกมา

ต้องรีบเอาทั้งคนทั้งสลิงที่มันคาอยู่อย่างนี้เนี่ย

เพราะว่าทำยังไงได้มันเอาออกไม่ได้นะฮะ
ทางด้านของนายสุพลสุตันติกิจถาวร
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
บอกว่าก็มีคนแจ้งไปว่าเนี่ยนะ
มีคนงานก่อสร้างกำลังทำผนังปูนอยู่
ของบริษัทแห่งหนึ่งถูกลวดสลิงเหล็ก
แทงเข้าที่ปากทะลุแก้มบาดเจ็บ
พอไปถึงนะโอ้โหตอนที่ไปเห็นนะ
คนเจ็บกำลังร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน
ก็เลยต้องรีบตัดสลิงออกก่อนส่วนหนึ่ง

เรื่องต้นเขาบอกว่าทุกครั้งเมื่อมีการก่อสร้าง
ผนังปูนเสร็จใช่ไหมครับ สลิงเนี่ยจะถูกดีดทิ้ง ค่ะ

กำลังดีดลวดสลิงทิ้งพอดีแล้วมันก็กระเด็นไปเสียบเข้าที่ปากทะลุแก้มแบบนี้ยาวมากเนี่ยฮะ โอ้โหเอาใครทำงานเรื่องของการ
ก่อสร้างก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เห็นภาพแล้วก็หวาดเสียวเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมเมื่อ